คุณผู้ชมค่ะช่วงนี้พาคุณผู้ชมไปดูคนที่หมู่จนได้ดี
บอกเลยว่านาทีนี้เนี่ยดิฉันอิจฉาคนคนนี้มากที่สุด
จะเป็นใครติดตามกันค่ะกับช่วง

สมัยเนี้ยไม่มูอยู่ได้ไง
อย่างยายปิงปองเนี่ยโอ้ยก็นับว่าเป็นตัวแม่
และยิ่งอยากให้ชายใดรักชายใดหลง
มันก็ต้องลงนะหน้าทองกันหน่อย
บอกเลยว่าเหยื่อแซ่บมาก
ต้องมูยังไงให้ได้ใกล้อเล็กแบบเนี้ย
นี่แทบจะไม่ใช่ใกล้ชิดติดตัวแล้ว
เธอมันร้ายร้ายมาก
ฉันจะเป่าคาถาทำให้เธอตกบันได
ให้เธอเจ็บเธอช้ำให้เธอดำตลอด
Bye!
อยากเป็นปิงปองป่ะล่ะโหแทบจะสิงอยู่แล้วอะ
พระเอกเขากอดนัวอะไรกันขนาดนั้นน่ะสงสัยต้องเป่าลงหน้าหน้าทองกันบ้างแล้วคุณผู้ชมค่ะ